เอาล่ะมาเลาะรั้วทั่วไทยกันคุณผู้ชมครับ
ไปดูเรื่องราวความน่ารักของสัตว์ต่างทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูช้างที่จังหวัดอายุทยา
หลายคนก็ไลน์มาบอกว่าอยากไปเที่ยวที่จังหวัดอายุทยา
น้องใบตองเป็นอะไรฮะจะปั่นจะปั่นจิ้งหลีดเหรอฮะ
ช้างเขาทำไงนะคุณตอนเด็กอย่างนี้

เคยทำอย่างนี้ปั่นจิ้งหลีดหมุนหัวติ้วเลย
เอาแต่ผมจะพาไปดูช้างก่อนที่จังหวัดอายุทยา
ไปดูความน่ารักของเจ้าช้างน้อยตัวนี้

หน้าตาน่ารักน่าชังเลยนะครับ
ตกลูกออกมาจากแม่ช้างพังใบเตย

อายุ ยี่สิบสี่ ปี นั่นคือแม่ช้างนะครับ
ส่วนลูกช้างเนี่ยก็กำเนิดถือเกิดขึ้นมา
ในช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

ภายในหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงหมู่๓
ตำบลสวนพริกอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา

น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม

วานช้างแล้วก็ผู้ดูแลช้างก็คอยเฝ้าระวังนะครับ

พยายามใช้เท้าเขียนลูกช้าง

โอ้โหลูกช้างตัวนี้พอเกิดมาแล้วโอ้โห

มีหมวกแซนต้าให้ด้วยน่าจะเป็นขวัญใจของที่นี่ได้อย่างแน่นอน

แม่พันธุ์ของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่ใหญ่โต แล้วก็สูง
ซึ่งโค้ชของเขาเนี่ยถูกต้องตามตำราทุกอย่าง
แล้วบวกกับพ่อพันธุ์เนี่ยก็เป็นข้อที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเขาออกมาเนี่ยหลังเขาเป็นก้านกล้วยแล้วหางตรงคม
แล้วก็มีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะครับ
โอ้โหเห็นแล้วใครก็รู้สึกเอ็นดูเอ็นดู
ผมเชื่อเลยคุณผู้ชมน่าจะชอบ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแอคชั่นน่ารักของมันหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
คือมันยังเหมือนแบบ คือเขายังเด็กอยู่ไงคุณมันยังแบบว่าตัวเล็กอะแล้วให้มายกงวงเต้นแบบตัวใหญ่ก็ไม่ได้อะขายังไม่แข็งเลย เหมือนช้าง
เสื่องซึม ช้างกำลังหัดเดินต่อแตะไงคุณ ยังเป็นช้างน้อยอยู่นะ